สายมูพี่ยิ่งยงแล้วไปต่อกันที่สายตัวเลขกันหน่อย

ใครที่ยังไม่มีไอเดียในการตัวลงตัวเลข

ที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยสาวสวยคนนี้เขาให้เอาไว้

นี่แหละค่ะลูกทุ่งสาวสวยน้องเรไรไลฟ์สด

เราเนี่ยนำเสนอข่าวของน้องเรไรเข้าไปแล้ว
วัด โคสิตารามหรือว่าวัดหลวง พ่อ ก วย เออนะ คะพอไปปุ๊บก้าวขาปุ๊บได้ยินเลยนะโอมสิทธิ มาอย่างนี้เลย เออนะ คะหลัง จากที่น้อง ทำบุญเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมน้องก็เสี่ยงโชคตามปกติเลยเสี่ยงเซียมซี ปรากฏว่าได้เลขสองสาม แล้วมันก็ตรงกับวันเกิดของน้องเรไรด้วยทำได้ เลยหลวง พ่อ ก วย เออ เออ แหมเว้ย เข้าเพลงด้วยเท้าฟื้นเออนี่ไง นี่ไงธูปอะอืม
แล้วก็เป็นเลขนำโชคของน้องนะคะก็ทำให้งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่หลายใบด้วยกันแล้วคนที่ติดตามคลิปนี้
แล้วก็ดูจากบันเทิงไทยรัฐของเราเขาก็มาเม้นต์อยู่เหมือนกันว่าได้โชค
จากบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมขอปังต่อไม่รอแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรงวดที่แล้วผ่านไปงวดใหม่กำลังรอ
เมื่อวานนี้น้องเรไรเดินทางกลับไปที่วัดโคสิตารามอีกครั้ง
นี่ภาพนี้เลยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ
นอกจากจะไหว้หลวงพ่อกลวยขอพรแล้วน้องก็ขอถวายเครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลังเกี่ยวอะไรด้วยเขาว่ากันอย่างนี้
หลวงพ่อกลวยเนี่ยท่านชอบทานก๋วยเตี๋ยวหมูขนมจีน
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยเครื่องดื่มชูกำลังเปิดฝาดังแกรกเออ
แล้วพอเห็นว่ามีคนที่ขอพรได้สำเร็จคุณผู้ชมเขากลับมาแก้บนกันเยอะ
คุณดูของแก้บนแล้วกันนะของเครื่องดื่มชูกำลังเยอะเลย
น้องเรไรบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้นำมาแก้บนนะพี่
แต่หนูเอามาถวายด้วยจิตใจที่ศรัทธาต่อท่าน
แต่คุณค่ะสิ่งที่เราสามสาวโฟกัสแล้วแล้วก็
หลังจากที่ไหว้ขอเสี่ยงโชคน้องเรไรจะให้เลขอะไรมาฝากกันไปดูค่ะ
ไหนอะ สาม
มาดูกันว่ารอบนี้หลวงพ่อจะให้โชคให้ลาภ
เอฟ ซี เลไลแล้วก็ตัวเลไลกันหรือเปล่า
โอ้โหกระเด็นไปไกลแบบไกลมากเลยค่ะทุกคน

เลข เลข เลขเจ็ดค่ะทุกคน

สาธุทุค่ะ ขออีกค่ะ งวดนี้นะคะ หลวงพ่อ
ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินนำ
นำนำโชคนำลาภนำโชคนำลาภไปฝากแฟนคลับนะคะ
แล้วก็ฝากตัวเองด้วยค่ะ
แต่ก็ซื้อแค่พอประมาณนะคะ
นี่ค่ะ ได้เลขแปดค่ะทุกคน

อ่าเตือนไว้ดักคอแล้วนะคะ

เผื่อใครยังดูไม่ทันเล่าให้ฟังอีกทีนึงคุณผู้ชม
เลขที่น้องเสี่ยงเซียมซีมาได้ก็คือเลขเจ็ดแปดนะคะ
ส่วนเลขใต้ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง

หลังจากที่ทำบุญเสร็จน้องพุ่งไปเลยค่ะ
แผงลอตเตอรี่จ๋ามามาลอตเตอรี่จ๋ามามา

ไปต่อเมื่อกี้ไปต่อเมื่อกี้ได้เจ็ดแปดใช่ไหม

ซื้ออย่าง มีสติแล้วก็ต้องดูเงิน ในกระเป๋ากันด้วยที่สำคัญนี่ ค่ะเวลา จับแล้วนะคะ
ไม่ใช่มัวแต่รอลุ้นเดือนเดือนหนึ่งรออยู่สองวันนะ
ทำงานด้วยนะอันนี้บอกตัวเองทำงานกันด้วยเชอรี่ ประกอบกันแหละ
แต่ของที่ แน่นอนที่สุดคือก็ต้องซื้อแต่ของที่ แน่นอนที่ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
รือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ